เหตุการณ์นี้หน่อยค่ะผู้ชายสามคนเนี่ยเขานั่งรถมา
แล้วปรากฏว่าไปเจอด่านตรวจด่านนี้อยู่ตรงบางแสนเขาไปเที่ยวบางแสนนะคะ
แล้วปรากฏว่าตอนแรกเขาก็เหมือนจะชะลอให้ตรวจนะ
แต่ไปไปมามาเขาพุ่งแหกด่านค่ะแล้วก็หนีไปสิบห้าโล
สุดท้ายคุณผู้ชมทำไมถึงไปจอดแบบหมดสภาพแบบนี้
เพราะอะไรรู้ไหมไปชนกับราวกั้น
คนในรถก็ได้รับบาดเจ็บแล้วดูสภาพรถสิคะ
แล้วดูล้อหลังนะคุณนัทธนัน ล้อหลังสองข้างมันแตกเหลือแต่แม็กซ์แล้วอะค่ะ
ซึ่งเส้นตรงนี้ที่เกิดอุบัติเหตุคือเส้นอ่างศิลาบางแสน
ตรงแยกไฟแดงร้านอาหารแสนสมบูรณ์นะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ทีนี้ตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูเอาในรถมากันสามคน
คนขับเนี่ยคือนายปากรจิตบำรุงพรชัยอายุสามสิบสามปี
เขาได้รับบาดเจ็บหัวแตกแล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกาย

นายเดชาอารีดีอายุ สามสิบเจ็ด ปี กับนายณัฐพลปลาบู่ทองอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ก็เจ็บเล็กน้อยนะคะกู้ภัยเนี่ยปฐมพยาบาลก่อน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี
ทีนี้ตำรวจล้อมรถอยู่นะแล้วก็ตรวจในรถ
เพราะว่าเกิดอะไรอะทำไมต้องแหกด่านขนาดนี้
หนีมาสิบห้าโลในรถมีสิ่งผิดกฎหมายเหรอ
มีอาวุธปืนเหรอหรือเขาทำอะไรมา
ไปดูเนี่ยเจอกระสุนปืนจำนวนนึงนะ
แล้วนี่ตอนถามนายจงปกรณ์คนขับเนี่ยนะคะ
คนขับเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเขาขับรถมาจากกรุงเทพ
จะไปบางแสนมาเที่ยวกับเพื่อนนั่นแหละ
มาเจอด่านตกใจถามว่าตกใจเพราะอะไร
เขามีเรื่องหมายจับอยู่คุณผู้ชมลองฟังเขาเล่าหน่อยละกันค่ะ
ปีปีอะไรครับ รถ เมื่อสองสามเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้ว นี่เราตัดสินใจหนีเพราะว่าเรามีหมายจับอยู่ใช่ไหมคะ เราไปไหนกันมาคะเนี่ย มาจากกรุงเทพจะไปไหนครับ ใช่ครับ มาจากกรุงเทพครับ ก็กำลังจะไปเที่ยวนะครับ
คือผมก็จะรอจอดขับไปเข้าด่านนะครับ
ก็คือไม่ได้คิดจะหนีตอนแรกแต่ก็ตกใจ
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพ
หัวแตกพันผ้าก๊อสอยู่แบบนี้

สรุปคือเขามีหมายจับคดีอาวุธปืนเมื่อเดือนที่แล้ว
ที่กรุงเทพค่ะทีนี้พอมาเจอด่านแบบนี้คุณตกใจสิ
หกด่านหนีมาแบบนี้ถามทางตำรวจบ้างค่ะ
ทางตำรวจรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามที่สภ.เมืองชลบุรีร้อยตำรวจเอกเลียบเกตชาติ
บอกว่าจริงพวกผมยังตั้งด่านไม่เสร็จดีเลยนะ
กล้องวงจรปิดก็ยังไม่ได้ตั้งเลย
แต่รถสีดำคันนี้วิ่งเข้ามาที่ด่านแล้วท่าทางเขาเหมือนจะชะลอให้ตรวจ
ทีนี้ก็เลยมีการเอาเหล็กแหลมกั้นรถเอาไว้

นี่นี่ตำรวจเอาเหล็กแหลมให้ดูบอกว่าที่กั้นรถเอาไว้นะคะ
แต่ปรากฏว่ารถคันนี้เร่งเครื่องเหยียบเหล็กแหลม
ทีนี้เห็นไหมว่าไอ้แหลมของเหล็กเนี่ยมันก็เลยเสียบล้อหลังแตก
เหลือแต่แม็กซ์อย่างที่ว่าแต่ก็ยังหนีค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยรถคันนี้
ตำรวจก็ขับรถไล่ตามสิบห้ากิโลอะ
เกิดอุบัติเหตุไปต่อไม่ได้มาเอ็นเกมอยู่ตรงนี้
แล้วก็ตรวจดูในรถเจออะไรบ้างล่ะ
อย่างที่บอกค่ะว่าเจอแค่กระสุนปืนเก้ามม.
แล้วปืนอะปืนไม่เจอยาเสพติดอะยาเสพติดก็ไม่เจอ
แต่ก็อย่างที่เขาบอกแหละเขาตกใจเพราะว่าเขามีหมายจับคดีอาวุธปืนอยู่เดือนที่แล้ว
เบื้องต้นเนี่ยนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาค่ะ

แล้วก็มีการจับกลุ่มตามหมายจับพรบออาวุธปืน
มีเครื่องกระสุนปืนครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ต้องดูเรื่องของยาเสพติดไง
ทีนี้ก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี

โอ้โหผมเสียใจนะที่ทำแบบนั้น

แล้วก็ขอโทษตำรวจที่ทำให้วุ่นวายแบบนี้ด้วย